สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะ โอ้โหไม่ได้มาสองวันรู้สึกแบบ ใช่สิ
รู้สึกแบบเหงาเลยอะไม่เจอมดดำ

ตอนแรกเมื่อวานแต่ผมจะมา
แต่ว่าอะไรอะพอดีว่าผมต้องมีนัดกับหมอ

ก็คือวันนั้นจำได้ไหมที่พี่พูดในรายการพี่บอกว่าพี่ปวด

ไปมามันคือไปดูแล้วคือหมอบอกว่ากระดูกมันก็เป็นหินปูนอะ
มันงอกมาจากกระดูกแล้วก็มันเป็นเหมือนเนื้อไปคลุมเอาไว้ข้างใน

ก็คือปวดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะต้องผ่าออก
แต่เนี้ยถ้าเกิดผ่าออกก็ต้องระวังเพราะมันอาจจะไปโดนเส้นประสาทแล้วนิ้วเนี้ยอาจจะชาไปได้
แล้วสรุปพี่จะทำไหมเนี่ย
ก็อาจจะต้องผ่าเพราะมันปวดไงมันยืดอะไรก็ปวดหมดเลย
แต่คนก็นึกว่าพี่หนุ่มไปตามหาหมอให้พระมหาเทวีเจ้า

หมออ้ำใช่ไหมหมออ้ำเป็นหมอที่ทำฟัน
หล่ออยู่นะคะใช่มีแฟนหรือยังคะพี่
งจี้เราออกสื่อเลยนะอืม
ไปดูกรณีแรกวันนี้นะฮะเป็นข่าวของครูคนหนึ่งเป็นคือครูโอนะครับ
ครูโอเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก็คือครูโอเนี่ยนะฮะ
เป็นครูที่ไปมีสัมพันธ์กับนักเรียนของตัวเองนะครับ
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งแล้วปรากฏว่าตัวเองไปถ่ายคลิป

คือเด็กเขาก็โทรศัพท์ไปปรึกษาพ่อ
ซึ่งพ่อทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง

พ่อก็รีบบึงรถมานะครับแล้วก็ถามลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการเอาคลิปนะฮะ
หรือเป็นแชทเนี่ยในการพูดคุยกันกับทางครูโอเนี่ย
เอามาให้พ่อดูด้วยเนี่ยนะฮะ
คือในนี้มันก็จะมีการบอกไว้หมดเลยนะฮะ
ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเปิดเผยออกมาเนี่ย

ไม่รับผิดชอบนะนู่นนี่ต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางผู้สื่อข่าวเอง
หรือว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็ไปลงพื้นที่เนี่ยนะฮะไปไป

ไปเจอครูโอจริงแล้วมีแฟนอยู่แล้ว

ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ที่ บุรีรำ
ที่อำเภอกระสังเนี่ยนะครับ
ก็คือทางแฟนของครูโอเองก็บอกนะครับ
บอกว่าแหมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าครูโอไปทำแบบนี้

ญาติญาติก็บอกว่าครูโอเป็นคนดีนะ
บอกพ่อเนี่ยเสียไปนานแล้วแต่แม่เนี่ย
ก็ทนทำงานนะครับเพื่อส่งให้ครูโอเนี่ย
เรียนหนังสือจนทั้งจบแล้วก็ไปสอบเป็นครู นะครับอืม
แล้วก็ไปเจอกับแฟนซึ่งเป็นครูเหมือนกันเนี่ยนะฮะ

แต่ครูโอเนี่ยได้มีการไปเปลยกับทางครอบครัว

เดี๋ยวจะแต่งงานด้วยสุดท้ายแล้วมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
คือในคลิปที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ
เหมือนมีสัมพันธ์กันอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
แล้วตัวครูโอเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายคลิปเองนะครับ
คือล่าสุดนะฮะครูโอเองเนี่ยก็ไปมอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบสามปีนะฮะ
คือครูโอเองเนี่ยก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ

เบื้องต้นตำรวจก็ได้แจ้งสามข้อหานะครับ
นั่นก็คือกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
นะฮะพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากปีดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
และกระทำแก่ผู้สืบสันดาร

ผู้อยู่ในความควบคุมตามหน้าที่ราชการ
หรือผู้อยู่ในความปกครอง
ในความพิทักษ์หรือความอนุบาล
นี่นะฮะก็คือเป็นสามข้อหา
คือผู้หญิงจะยินยอมหรือไม่ยินยอม

ไม่เกี่ยวเพราะเขายังเด็กอยู่แค่สิบสามปีเท่านั้นเองนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าครูเคยไปทำมาหลายคนแล้ว
แต่เด็กแบบว่าไม่ได้มีมี
ที่พ่อเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเช็คไปเช็คมา

เห็นบอกว่ามีเด็กนักเรียนมห้าที่เป็นรุ่นพี่
ออกมาพูดอยู่ว่าเขาก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่พอดีว่าเขาไม่ได้ยินยอม
นะแต่อันนี้คือเด็กคนนี้อยู่แค่มหนึ่งเอง

น้องอีกคนหนึ่งอายุสิบแปดเป็นนักเรียนชั้นมหก
ที่ก่อเหตุฆ่าน้องปอจำได้ไหม

หรือต้องไปเช็คสมองอยากส่วนอยากสมอง

ไม่ได้มันอ่าน จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆ เล่าซิ ไหนเล่าซิเป็นยังไง
จำไม่ได้เร็วตามของคุณคิวคุณแล้วผมเหนื่อย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเมื่อวานนี้

ก็คือเอาศพเนี่ยไปนั่งยาง
เหลือแต่เท่ากระดูก จริงแล้วเขาเป็นแฟนกันพ่อแม่รับรู้
มีการมั่นหมายกันเสร็จหมดแล้วด้วยเงินหนึ่งแสนบาทด้วยทองคำ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่รับรู้กันจนปรากฏว่าเขาบอกว่าอยู่ดีดี
พ่อแม่ของฝ่ายหญิงอันนี้คือเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ทางบ้านของฝ่ายหญิงก็แบบเฮ้ยไม่อยากให้คบกันด้วยความที่น้องยังเด็กอยู่

แล้วก็เหมือนแบบฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องไปทำงานที่พิศนุโลกนะครับ
ก็เลยมีการแบบหึงหวงเจอกันปุ๊บก็เลยบีบคอ

สิ่งหนึ่งก็คือก็ต้องไปนั่งยางอะ

แล้วก็มานั่งยางรู้สึกจะใช้ยางไปสามเส้น
สิ่งที่เจอเขาก็เผาจนสำเร็จนะฮะจนเหลือเท่ากระดูก
เท่ากระดูกนิดหน่อยตำรวจก็เลยเอามาตรวจดีเอนเอ
ปรากฏเป็นของน้องคนนี้ฮะจริงทั้งหมดแล้ว
คนที่มามอบตัวเขาก็เลยไปบอกญาติเขาว่าเขาเป็นคนทำเองอืม
ญาติก็เลยพามามอบตัวนะฮะคือเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นท็อก
ออฟสุดท้ายเมื่อวานนี้โอ้โหเด็กคนนึงทำไมแบบว่า
หึงหวงกันได้แรงขนาดนี้อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยเมครับ
อายุสิบแปดแฟนแฟนสาวสิบเก้านะครับคือมีเรื่องทะเลาะเรื่องความหึงหวงนี่แหละ
เขาคิดเสมอว่าแฟนสาวเขาน่ะกำลังตีตัวออกห่าง
คิดว่าผู้หญิงมีโรคสองใบ มีโรคสองใบคือนั่นแหละคำว่าเห็นไหม โรคสองใบเราใช้กันเยอะเวลานั้นปุ๊บเขาก็ไปคิดเหมือนกันว่ามีโรคสองใบเหมือนกันนะครับ
ก็เลยลงมือเยี่ยมก่อนนำศพเนี่ยไปอำพลางในป่าลึกนะครับตามที่วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์แล้วล่ะว่าเป็นยังไง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่บ้านน้องปอครับบ้านน้องปอเป็นสถานที่ตั้งศพทางครอบครัวแล้วก็ญาติญาติรวมถึงชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเนี่ย
ก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่แต่ตอนนี้ร่างของน้องเหลือเพียงแค่กระดูกแล้วนะฮะ
เหลือเพียงกระดูกของน้องปอเนี่ยบรรจุใส่โรงศพเนี่ย
ก็เพราะว่าจะต้องทำพิธีตามศาสนานั่นแหละท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของผู้ที่มาร่วมงาน
คุณพ่อน้องปอเขาเปิดเผยอย่างนี้ ทางพ่อและแม่ณวันนี้เป็นวันที่นำเท่ากระดูกมาที่บ้านแล้ว
แล้วก็ขอให้ไปสู่สุขติไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะฮะ
ถึงแม้ว่าในใจจะเจ็บปวดเนื่องจากลูกสาวเนี่ยถูกแฟนหนุ่มฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายถึงที่สุดและอยากให้ได้รับโทษประหารชีวิตครับ
ทั้งนี้ครับเชื่อว่าไม่น่าจะลงมือทำเพียงคนเดียวเขาบอกเลยว่าเฮ้ย
คนคนเดียวจะสามารถเอาศพเอาผ้าก็คือบีบคอปุ๊บเอาผ้า
ผ้าผ้าปูที่นอนเขาบอกว่าจุดด้วยไฟแช็คไฟแช็คอันหนึ่งเองนะฮะ
เขาไม่อยากจะเชื่อว่าคนคนเดียวจะทำได้ขนาดนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่คนก็ถามว่า
เด็กอายุสิบกว่าคนเดียวสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆก็เลยมีคำถามที่เกิดขึ้นมามากมาย อืม
ไม่ผมชี้ให้คุณดูว่าคนที่โทรมา เดี๋ยวค่อยคุยกัน โทรรับเธอก็รับสิ

จักรจันทร์โลกสองใบอะไรอดีตเออ
อดีตคนดูแลจักรจันทร์ โทรมาเนี่ยโทรมาเมื่อกี้ อ๋อโทรหาพี่ด้วย
ค่อยคุยเนอะ รอข่าวนี้
ว่าสรุปแล้วยังไงกันเนอะรอจากฟังจากพี่หนุ่มเนาะอุ้ยฟังจากมดดำสิ
เพราะฉันสงสารเด็กอันนี้ฉันอ่านข่าวแล้วฉันสงสารเด็กเธอ
นะแล้วฟังต่อไหมคะ
ฟังเชิญครับ ฟังต่อนะคะเธออย่าขัดจังหวะนะคะ
ผมไม่ได้กัดผมแค่บอกเฉยเหมือนที่คุณทำบ่อย

ฉันทำอะไรบ่อย ผมอ่านอ่านอยู่คุณคนนี้โทรมาคนนั้นโทรมาใช่ไหม
พี่หนุ่มอย่าหาพวกดิชี้มาที่หนูอีกแล้วเนี่ย

ถึงว่าแบบคนเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเขาทำคนเดียวหรือเปล่าผู้ชายคนนี้ คน
ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยเด็กอายุสิบกว่าเนี่ย
สามารถทำได้คนเดียวจริงเหรอ กับการที่เอาศพ
ก็คือตัวเองแหละพลั้งมือฆ่าเนี่ยนี่นี่พลั้งมือฆ่าไปบีบคอจนแรงไป
แล้วก็เอาผ้าปูที่นอนเอาอะไรไปนั่งยางด้วยยางสามเส้น
มันสามารถคนคนเดียวจะทำได้จริงเหรออันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้น
ส่วนทางครอบครัวของฝั่งนายซีซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่ได้มาร่วมพิธีนะฮะหรือติดต่อมาแต่อย่างใด
และยังไม่มีการพูดคุยกันโดยจะตั้งสวดอภิษฐรรมศพจำนวนสองคืน
แล้วก็จะนำกระดูกของน้องปอเนี่ยไปทำพิธีชาปนกิจนะครับ
ที่วัดป่าอรัญญาวาสนะฮะขณะที่นางดาอายุห้าสิบสี่ปีป้าของน้องปอ
เขาบอกว่าตนเองเนี่ยเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เด็ก
รู้จักนิสัยของน้องดีว่าน้องเขาเป็นคนขยัน
ปอเรียนจบชั้นมหกครับอยากเรียนต่อ
แต่ปรากฏว่าน้องปอเนี่ยครอบครัวในทางบ้านยากจน
ต้องตัดสินใจหยุดเรียนเอาไว้ก่อนนะครับ
ต่อมาก็ไปคบหากับนายซีแล้วก็มีการมั่นหมาย
ที่เมื่อกี้เราเล่าให้คุณฟังไปว่าเขามีการมั่นหมาย
พ่อแม่รับรู้หมดนะเมคือมีสินสอดทองมั่นแสนนึง
มีทองมีอะไรอย่างเงี้มีหมดเลยแต่ก็ต้อง
น้องเขาต้องไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวครับ
ไม่เคยคิดเลยว่านายซีจะติดใจโหดเยี่ยมขนาดนี้
ซึ่งในครอบครัวก็อยากให้ผู้ต้องหาเนี่ยมา
กราบขอเข้ามานะครับเพื่อให้ดวงวิญญาณของน้องเนี่ย
หนึ่งจะสงบด้วยแล้วก็ไปสู่สวงสวรรค์ด้วย
เรื่องต้นครับพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้
เขาก็นำในซีผู้ต้องหาไปฝากขังที่เรือนจำ
จังหวัดพิศนุโลกตั้งแต่เช้าวันที่ผ่านมาแล้วล่ะ
คำถามต่อไปนี้คือก็คงไม่ได้มีโอกาสไปขอขมาศพแล้วล่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่รูปคดีแล้วแต่จริงแล้วทางญาติก็บอกว่า
ถ้าเป็นไปได้เพื่อให้ดวงวิญญาณสงบเพราะดวงวิญญาณก็ยังไม่น่าจะสงบ
ถูกต้องไหมล่ะก็อยากจะให้เขาเนี่ยมาขอขมา
สิบกว่ายังไม่ถึงยี่สิบกันทั้งคู่ผู้ชายสิบแปดผู้หญิงสิบเก้า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าคนพูดถึงกันเยอะ
เมื่อวานนี้ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ถูกพูดถึงกันอย่างมากทีเดียวค่ะ
หลังจากที่มีผู้ร้องเรียนเรื่องของเจ้าของสุนัข
ปรากฏว่าสุดท้ายเขาไปกัดนักเรียนเข้าจนได้จริง
ทำไมไม่อยู่ดีไปกัดเด็กเขาทำไม
เงียบไม่พูดนะเขาไม่ต่อปากต่อคำกับพี่นะ

คือเจ้าของสุนัขเขาปล่อยสุนัขพันธ์บางแก้วเนี่ย

ก็ทำให้มีนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านถูกกัดค่ะ
แม้ว่าจะมีการทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วก็กังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่อันตราย
ปรากฏว่าเกิดจริงจริงจากการตรวจสอบก็พบว่าเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นบริเวณบ้านพักหลังหนึ่งใกล้กับเฟื่องฟ้าอพาร์ทเมนต์นะคะ
ซอยเชิงคิรีตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
ซึ่งจุดดังกล่าวอยู่ริมคลองบางใหญ่ก็จะมีเส้นทางลัดสามารถที่จะข้ามสะพานออกไป
แล้วก็โรงเรียนสตรีภูเก็ต
ล่าสุดค่ะผู้โพสต์ก็ได้แจ้งเพิ่มเติมว่าสุนัขตัวดังกล่าว
ได้กัดนักเรียนหญิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายทราบชื่อก็คือนางสาวพนิตนันแซ่ลิ้ม
อายุสิบห้าปีน้องเป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนสตรีภูเก็ตค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองก็ได้พาไปส่งที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยแพทย์ก็มีการฉีดยาก่อนให้กลับมาพักรักษาตัว
ทางด้านน้องพนิษนันเนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่าช่วงเช้าก็เดินออกจากหอพักปกติเพื่อที่จะไปโรงเรียนสตรีภูเก็ต
ขณะเดินไปถึงหน้าบ้านจู่เนี่ยก็มีสุนัขวิ่งออกมาจากบ้านเลยแล้วก็พุ่งเข้ามาขย่ำขาเขา
ตนก็พยายามเดินหนีแล้วก็ใช้ถุงเอกสารเนี่ยบังขาเอาไว้เพื่อไม่ให้มันกัดซ้ำ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีเจ้าของสุนัขเขาวิ่งออกมาค่ะ
พร้อมกับบอกว่าอย่ามองตาสุนัขเดี๋ยวมันจะกัด

แต่มันกัดไปแล้วไงมันสายจริงมันสายเกินไปแล้วคุณ
ดูดิหมาปัดบางแก้วมันกัดนะเธอ
คือมันสายเกินมันกัดแล้วจะมาบอกตอนนั้นก็ไม่ทันแล้ว
มองตาสุนัขอย่าไปมองตาหมาเดี๋ยวหมามันจะกัด

น้องก็เดิน เขาก็เดินของเขาไปเรียนหนังสือเธอ
น้องเขาก็เลยรีบเดินไปที่สะพาน
ก่อนที่จะติดต่อให้คุณแม่เขามารับไปโรงพยาบาล

มาแล้วนั่นกัดกัดเลยนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ

คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
สาวน้อยคนนี้เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย
มีรอยเขี้ยวของสุนัขอยู่
หมอก็มีการฉีดยาประมาณสามเข็ม
ทั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าตนก็เดินผ่านมาอย่างเงี้
เป็นประจำทุกวันโดยส่วนใหญ่ก็จะพบว่า
เจ้าของบ้านไม่ได้ล่ามสุนัขเอาไว้

ถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยมีน้องนักเรียนที่อาศัยอยู่ในหอพัก
หลายต่อหลายคนเขาเดินผ่านอยู่ตรงนี้
ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ล่ามสุนัขเอาไว้ตลอด
หรือว่าสร้างรั้วกั้นให้มันมิดชิดหน่อย
สุนัขเขาจะไม่ได้วิ่งออกมากัดคนอื่นแบบนี้
ขณะที่นางสาวโชติกากันสุยะ
ก็เป็นมารดาของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะก็บอกว่า

เมื่อทราบข่าวตัวเองก็รู้สึกตกใจ

เหมือนคุณ บ้าเห่าเนี่ยเนอะอุ้ยหลาย
แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดรั้วเนอะมันก็ออกมาเนี่ย

ลักษณะ

นี่คือตัวเจ้าของสุนัขเองเขาไปพูดคุยกับคุณแม่ด้วยนะบอกว่าจะพาน้องไปโรงพยาบาล
แต่คุณแม่เขายืนยันของเขาเองว่าเขาจะพาลูกไปโรงพยาบาลเอง
เจ้าของสุนัขก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
โดยส่วนตัวอยากจะให้เจ้าของบ้านดูแลน้องสุนัขให้ดีหน่อย
อย่างน้อยทำประตูก็ยังใช่เขาขอร้องเรื่องนี้เลยอย่างเดียวเลยไม่ต้องอย่างอื่นเลยทำประตูไม่ให้มันเข้ามันออกได้
คือตอนนี้จริงต้องบอกว่าทางเทศบาลเขามีการทำหนังสือบันทึก
ให้ทางเจ้าของสุนัขเนี่ยมีการล่ามหน่อยหรือว่า ขังในกรงให้เรียบร้อยทำประตู
เพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขหลุดออกมารบกวนบ้านข้างเคียงหรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
แต่จากการลงพื้นที่ก็พบว่ามีสุนัขหนึ่งตัวเนี่ยหลุดจริงก็คือเจ้าเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เขามีการร้องเรียนมันเคยมีการบอกมาแล้วว่าให้ทำแบบนี้
แต่ว่าพอดียังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ากัดคนไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยต้องมีการแจ้งให้เจ้าของสุนัขมาพบเจ้าหน้าที่เทศบาล
เพื่อกำชับในเรื่องดังกล่าวต่อไปค่ะ

ระวังสุนัขดุแต่มันเป็นทางสาธารณะที่คนเดินไง

แต่ถ้ามันกัดคุณไปทำยังไงสมมุติอย่างน้องเมื่อกี้ถ้าคุณเดิน

พวกนี้คือถ้าสมมุติยิ่งขังกงอะ
ฉันเคยไปบ้านเพื่อนแล้วบ้านเพื่อนเลี้ยงเนาะ
ไปซื้อมาจาก พิษณุโลกตัวละอู้หลายๆหมื่นไงโอ้วิ่งไล่กัดกระเทยกระเทยวิ่งหนี แล้วหมาพวกนี้มันไม่ค่อยถูกกับกระเทยนะเธอมันเห็นกันจริงๆทำไมไม่รู้ฉันไม่เข้าใจยิ่งดุ
หมาบางแก้ววันนั้นจะไปแบบห้ากระเทยคงเสียงดังอะนึกออกปะล่ะโอ้หมาวิ่งกัดกระเทยวิ่งปีนขึ้นต้นไม้ได้อะบางแก้วเนี่ยแหละจริง เดินก็หมาก็ดูมองเฉยๆนะ
ถ้ามุติเอาตั๊กแถลงไปแต่งโอ้หมาพร้อมใจกันเห่านะเธอ ตัวเล็กมันพร้อมใจกันเห่า มันตัวเล็ก
กระเทยฉันแบบว่าแก๊งฉันถึงปุ๊บโอ้โหกระเทยแทบจะปีนต้นมะพร้าวได้อะเธอ
มันไล่กัดจริงฉันไม่ถูก
หรือว่าเสียงดังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นไปได้
กัดมันก่อนนะคุณต้องกัดมัน โอ้หนุ่มฉันไม่ใช่เธอไง
ที่จะกัดคนอื่นเขาก่อนไงกัดกัดกัด คุณต้องกัด
พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า แขกรับเชิญฉันจะไม่เห็นจะหายฉันเลยวันนี้
รายการจะไม่มีแขกรับเชิญ เอา เอ้า เอาพร้อมกันเลย
พี่หนุ่มก็เอาพี่จักรจันทร์มาเขาไม่เอาผู้จัดการพี่จักรจันทร์มาสิ
เออ ไม่ใช่ตอนนี้ที่จริงจะนัดจะ นัดกับอิมอิมไม่ใช่ชื่ออะไรเฟี้ยวฟ้าว
ฟ้าวคุณไปพูดเดี๋ยวเขาก็ ลงไปลงไปพูดด่าเขาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
เขาไม่เธอไม่ได้เขาสวดมนต์ห้าพันจบ อ้าวคุณแม่ อุ้ย เหรอเออ
บอกว่าพี่เป็นพี่ชายที่แสนดีนะ
พอแล้วไม่เอาละเบรกดีกว่าเบรกหน้าเรามาเรียนรู้คำศัพท์จากพระมหาเทวีเจ้า
คำฮอตฮิต นี่วันนี้เมื่อวานนี้เราพูดกับพจน์อานนท์
อย่าไปแกล้งเขานะวันนี้พจน์อานนท์มอบเช็คค่ะ เช็คเท่าไหร่
หมื่นบาทบอกไม่เกี่ยวกับ ไม่มีใครแกล้งเลยคุณแม่
คุณแม่ไปพูดบอกว่าพี่พศจะจ่ายเขาเท่าไหร่
แล้วพี่มดบอกว่าฉันไม่ใช่เหมือนเธอนะมดดำฉันไม่ได้เคี่ยวครั้งละสามพันสี่พัน

ต้องมีสองหนุ่มสองคนเมื่อกี้นี้เขาก็เลยถามว่าเป็นแฝด
คุณแม่อินนะไอ้ต้าวานนะ ไอ้ต้าวานนะ ไม่ไม่ไม่

เออรักกันได้ยังไงคะอืมแล้วไปเจอกันได้ยังไงคะ
เหรอ

กับผู้หญิงคนเก่าหนูไปเอาเงินเข้ามาจริงหรือเปล่า

ไปเรื่องนี้ดีกว่าเล่นน้ำ สงกรานต์ อะไรเนี่ย รอสรุปต้องรอสรุปค่ะเผยมาตรการการเล่นน้ำสงกรานต์เขาบอกว่าห้ามเปิดหน้ากากปะแป้งสาดน้ำถนนเส้นสำคัญอันนี้เขามีกฎออกมาอยู่นะคะ
กับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในรูปแบบวิถีใหม่ด้วย เพื่อจะนำเสนอต่อที่ประชุมสบคชุดเล็กในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ แล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมค่ะ เพื่อจะพิจารณาแล้วก็กำหนดนโยบายให้ผ่อนคลายมาตรการ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสักนิดนึง โดยต้องดูสถานการณ์การแพร่ระบาดประกอบ

แล้วก็ขึ้นอยู่กับทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะว่าจะอนุญาตให้มากน้อยเพียงใด ส่วนเรื่องเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนอันนี้สามารถทำได้นะคะ
เมื่อถามว่าจะมีการผ่อนคลายให้จัดกิจกรรมสงกรานต์ในจังหวัดสมุทรสาครได้หรือ
ไม่พลเอกนัตภพลบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่
แล้วก็จากการประชุมผ่าน video conference กับจังหวัดสมุทรสาครก็มีข้อเสนอขอให้ผ่อนคลายมาตรการลง
แต่อาจจะไม่ทั้งหมดโดยจะเริ่มผ่อนคลายในวันที่หนึ่งเมษายน
แต่ก็ยังอยู่ในมาตรการการเฝ้าระวังเช่นเดียวกับจังหวัดปฐุมธานี
ดังนั้นต้องรออีกทีนึงแบบชัวร์นะคะพรุ่งนี้มีการเสนอสอบคอชุดเล็ก
ส่วนวันที่สิบเก้ามีนาคมก็มีการประชุมกับสบคชุดใหญ่
ก็ต้องมาดูมาตรการอีกทีว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง อืม
นั่นแหละ แต่สุดท้ายคุณแม่ต้องสาดนะต้องต้องใส่หน้ากากไว้เนี่ย
ก็บอกความจริงมันไม่รู้ว่า
จริงใส่หน้ากากก็ยังสาดน้ำได้แต่บางทีมันหายใจไม่ออก

เหนียวเข่าสารเชียงใหม่ท่าแพร ใช่ไหม
ตามถนนต่างอะมันจะถนน ถนนถนนถนน ถนน ถนน

เอานายกแอลกอฮอล์หน่อย

ปรินารู้ไหมคะว่าวันนี้สื่อสื่อเมืองนอกตีตีข่าว
นายกไทยฉีดแอลกอฮอลใส่นักข่าวเนี่ยดังไปไกลไปทั่วโลกเลย
นะฮะจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ย ง่าย ตอนนี้ใครเจอนายก
ใครเจอรองนายกคือเจอรองรองนายกทุกท่านเนี่ย
คำถามเดียวที่จะต้องถามคือคอรมอชุดใหม่เมื่อไหร่
ใครจะได้มาเป็นรัฐมนตรีอะไรบ้างนะกระทรวงดีอีใครจะมาได้บ้าง
กระทรวงศึกษาใครจะได้นั่งนี่นี่
เมื่อวานนี้นายกนี่นี่เขาถามกันนายกใครเนี่ยนั่นนั่นนั่นนั่น
ฉีดแอลกอฮอล์ฉีดแอลกอฮอล์ ไม่เขาบอกว่าถูกนักข่าวถามเรื่องปรับ
ล่าสุดครับสื่อทั่วโลกเนี่ยต่างรายงานเหตุการณ์ที่นายกรัฐมนตรีไทยเนี่ย
ที่สิงคโปร์พาดหัวข่าวนายรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว
นั่นที่สิงคโปร์เขานำเสนออย่างนั้น ในขณะตัดไปที่อังกฤษ อังกฤษนะฮะ
สื่อดังอังกฤษเนี่ยเขารายงานว่านายกรัฐมนตรีไทย ปิดการแถลงข่าว
ด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าวนั่นอังกฤษก็นำเสนอ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยฉีดสเปรย์ใส่นักข่าวพร้อมพาดหัวข่าวว่า
นายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าวแล้วก็ฉีดสเปรย์ใส่แถวนักข่าว
นั่น ดูสิฮะสิงคโปร์อังกฤษเอออเมริกา นะครับ อย่างไรก็ตามครับ
แพทย์อิราวัตรอารีกิจนะครับหมออ้ำนะหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก
อ้ำเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คถึงกรณีดังกล่าว
ฝากหมอทวีสินกับคุณอนุทินบอกนายพวกคุณด้วยหน่อยนะครับ
แล้วฉันจะอ่านได้เหรอแองจี้ อย่าทำอะไร อย่างนั้นแบบนั้นอีกนะฮะ
แอลกอฮอลน้ำยาทำความสะอาดเป็นอันตรายต่อเยื่อบุผิวโดยเฉพาะดวงตา
รวมไปถึงจมูกหลอดลมอายสายตาชาวโลกเขาจริงครับ
ภายหลังข่าวนายกรัฐมนตรีเนี่ยฉีดแอลกอฮอล์ใส่นักข่าวเนี่ย
แพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเนี่ยเขาวิจารณ์กันอย่างมากอย่างหนัก

พูดถึงวุฒิภาวะบ้างล่ะไปพูด
วุฒิภาวะของผู้นำการเป็นผู้นำบ้างล่ะเพื่อให้ได้เป็นผู้นำทางทหารอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปอ่านเอาเองอย่าอ่าเดี๋ยวฉันอันนี้ทัวร์จะลงจริงนะฮะในขณะเดียวกันวันนี้ปารีณาไกรคุปต์นะครับปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นะฮะ ที่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าว เมื่อเครื่องพ่น

ไหว้สา ไหว้สาอะไรอย่างนี้จะบ้าตายรายวันเอ่อหมายถึงเป็นคำอุทานเมื่อเรามีความมั่นใจความสวยแล้วแต่กลับถูกยั่วโมโหก็ฉันจะบ้าตายรายวันนะ อืมณน้องนะ หมายถึงคำลงท้ายประโยคเมื่อตอบตกลงใช้แทนคำว่าโอเค เออนะน้องนะ ก็ถือว่า โออ่า อืม นะน้องนะ เออน่ารัก ดีนะ เคนะนะน้องนะเออนะ number one หมายถึงยกให้สิ่งนั้นเป็นที่หนึ่งในใจ นี่นะครับเมืองทิพย์หมายถึงเมือง อืมอืม
ได้พุ่มทองได้พุ่มทองแล้ว มีเบลล่าคุณนายอ้ำที่ได้พุ่มทอง

นางเป็นคนที่ใช้วิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาส
อย่างเช่นว่าคนเนี่ยไปบูลลี่นางไปว่านางอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านางเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นจุดขายของนางเอง
แล้วก็ทำงานหาเงินในการที่จะไปรักษา ทางคุณแม่
ฉันไปนั่งไล่ดูคลิปน่ะนางเป็นร่างทรงนะเธอ
นี่ไงเจ้าหลวง

เป็นร่างทรงเธอเป็นร่างทรงครูมโนลา
แล้วก็นางก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ช่วยเป็นคนพับผ้า

คือแบบว่าสมมุติแบบว่าชุดผู้ป่วยผ้าคุมเตียง

แต่สิ่งหนึ่งคือนางก็คือใดผมนั่นแหละ

เจ็ดวัน หนีบเยอะกว่าปีหนึ่งอะแม่ หนีบหนีบ
นี่ นี่ ลูกน้องเฟิร์นยี่สิบแปดนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับแบรนด์เสื้อผ้าที่ส่งมา ให้ อืม

เธอเธอหาคนทำฟันให้เขาได้ยังอะหนุ่มกัญชัย แล้วเขาจะทำฟันไหมเธอ มีแล้ว
ทำเขาจะทำ เอ่อยัง แต่หลังจากเล่นหนังเสร็จก่อนใช่ไหม
ไม่รู้อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึงว่ายังไง

เออตอนนี้มีคนอยากจะทำปงทำฟันให้นางเยอะไปหมดเลยอะ เขาแม่พูดของเขาได้ไหม
วันนุ๊กปายเธออู้จะเดินเข้าสตูดิโอไม่ได้ กัญชัย กรี๊ดไหม กรี๊ดคุณเหรอ
ก็ทำรายการเอาดาราดังมาเต็มที่สามหมื่นคนดูไลฟ์สดฉันก็ดีใจแล้ว
แสนห้า เห็นไหม
คนดูเยอะ คนชอบคนชื่นชอบ
ต้องไปดูเขาร้องเพลงตามวอลกุ้งเผาตามอย่างนี้
โต๊ะละหมื่นแล้วนางมีคิวงานทุกวันอะ
แต่แบบเวลาคนเขารักเขารักนะ เขารัก เขารักมาก
เขา แต่เนี้ยเดือดสู้คู่นี้ได้หรือเปล่า?
ศึกเดือดจักรจันทร์กับอาบีอาบีผู้จัดการของพี่จันนะอดีตผู้จัดการ แต่จักรจันทร์เขายังไม่ได้เอ่ยเป็นอาบีนะถ้าเราเอามาลงแล้วเป็นอาบีแล้วเหรอ เขาก็รู้กันหมดแล้วว่าผู้จัดการพี่จันทร์มีคนเดียวพี่หนุ่ม แต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยเป็นผู้จัดการนะบอกเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนใกล้ตัวนะฮะ อย่าอะไร เราอย่า เบญจางคประดิษฐ์ เราเบญจ

พี่มดค่ะ หลังจากมีกระแส จักรจันทร์นั่นแหละโลกใบสองใบสามใบอะไรนะเยอะแยะไปหมด
ก็เราก็เคยเล่าไปอยู่แล้วว่าเฮ้ยเป็นไปได้เปล่าพวกไอบี
บีก็เป็นผู้จัดการก็เหมือนกับหึงนางหรือเปล่าที่นางไปมีจะมีสามีจะแต่งงาน
เพราะคนเคยมาอยู่ติดกันมาตลอดใช่ไหมล่ะแล้วอยู่ดีมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
เรื่องอะไรเลย บางทีคนเราอะ
เจ้าเจ้าละทิอะเจ้าละทิบ้านมีดบิน
ผ่อนอะ เชิญคุณ เอาความจริงเลยก่อน อันนี้ก็ไม่ยอมเล่า

เอาว่าไปคุณพูดไป อะที่แม่ได้ยินมาเขาทะเลาะกันทำไม ก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าจริงป่ะเมื่อกี้เขาโทร

เนี่ยคือมีความ คือแสดงความจริงใจโดยการขอคุณจักรจันทร์แต่งงานในเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็เนี่ยแหละฮะก็คบกันเรื่อยมา

ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาการันตีทางฝั่งของคุณเคว่า

ล่าสุดเลยก็คือมีเหมือนกับ

จริงแล้วเคเนี่ย ทั้งหมดไม่ใช่ แต่งงานมาแล้วมีครอบครัวแล้ว

ก็คือเรื่องที่ว่าเคมีผู้หญิงอีกคนนึงต่างหาก

แล้วซึ่งตานเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือไม่มีตัวตนจริง

เป็นอดีตคนที่สนิทคนใกล้ตัว

ประมาณอย่างนั้น เออซึ่ง อืม

ตานคนนี้เนี่ยนะฮะคบกับทางฝั่งของเคเนี่ยมานานแล้ว
แล้วก็ตกลงกันว่าเคเนี่ยขอไปแต่งงานกับจักรจันทร์ก่อน
เพราะถ้าไปแต่งงานกับจักรจันทร์เนี่ยเดี๋ยวพ่อเคก็จะยกสมบัติให้เค
เพราะพ่อเคเนี่ยเขารักจักรจันทร์แล้วก็ขอให้ผู้หญิงคนที่ชื่อตานเนี่ย
อยู่เฉยอยู่นิ่งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ support เรื่องเงินให้
ตานก็เลยอยู่เฉยเฉยอะไรอย่างเงี้ยพอมาอีกทีนึงก็กลายเป็นว่าตานเนี่ย
ไม่พอใจมากที่จักรจันทร์เนี่ยเหมือนออกมาประกาศถ่ายลงถ่ายรูป
แล้วก็จะไปจ้างคนเนี่ยขับรถสิบล้อมาชนจักรจันทร์ให้ตาย
แล้วก็จะเอาไอ้อะไรนะน้ำกรดมาสาดจักรจันทร์ เรื่องมันเป็นไปแบบนี้เลย โอ้ว้าว
ก็มีคนเขาเมาส์เลยใช่ไหม เป็นแบบนี้เลยคือเรื่องที่มันหลุดเนี้ย
แล้วก็มีไปถึงขั้นที่ว่ามีคลิปเสียงระหว่างที่ทางผู้จัดการ ของจักรจันทร์
ผู้จัดการเนี่ยนะไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งในนั้นเนี่ย
อ้างตัวเองว่าเป็นแม่ของตาล อ่าแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันถึงที่ว่าตาลอยู่ที่ไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ
วันนี้จักรจันทร์เขาเลยออกมาพูดเรื่องนี้ ว่าทั้งหมดเนี่ยเขารู้เรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืม
เขาก็ประกาศผ่านรายการเลยว่าถ้าตาลมีตัวตนจริงๆขอเชิญมางานแต่งงานเขาหน่อยนะ
ขอให้มาเลยจะแต่งชุดดำจะอะไรมาเลยหรือถ้าเกิดไม่อยากจะไปงานแต่งงานประกาศตัวมาก่อนเลย
เพราะจันก็เป็นผู้หญิงจันมีศิลธรรมพอถ้าเกิดคุณคบกันอยู่จันเลิกให้
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีไง มันไม่มีใครมาแสดงตัวไงมันมีแค่คำพูดไง มี
มีแค่ตัวละครที่โผล่ขึ้นมาซึ่งมันไม่มันไม่เคยมีโผล่ออกมาจริง
หลังจากนั้นก็มีประเด็นที่ว่ามีคนบุคคลปริศนาออกมาบอกอีกบอกว่าอ๋อที่เขาไม่ออกตัวมาเนี่ย
เป็นเพราะเคนนั่นแหละไปจ้างเขายี่สิบกว่าล้านเขาเลยไม่ออกมา
คำถามก็เลยกลับไปถามว่า ในเมื่อเจในเมื่อเคเนี่ยไม่มีเงินต้องรอให้พ่อเนี่ย แล้วเอาเงิน
แล้วเคเอาเงินที่ไหนไปให้เขาอะ ยี่สิบล้าน
แล้วเขาบอกว่าขอให้คนที่กำลังหวังอะไรนะ ประสงค์ดีแต่หวังร้ายเนี่ย
ยุติสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเพราะเขาจะเอาเรื่องทุกคนที่ทำแบบนี้เนี่ย
ทางกฎหมายทุกคนและทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้
อย่างพี่จักรจันทร์ก็ต้องรู้สิครับว่ามีความเชื่อว่าน่าจะเป็นคนนี้

หมายว่าคือเขาคิดไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีคนนี้เป็นคนบงการอยู่หรือเป็นคนส่งข่าวอยู่

จักรจันทร์รู้อยู่แล้วว่าใครที่เป็นคนทำเรื่องนี้อยู่เบื้องหลัง
เขาถึงได้ออกมาพูดแล้วสิ่งที่เขาคือเขาไม่เชื่อเลย
เขาไม่เชื่อเลยเขาบอกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาขอเถอะ
คือชีวิตเขาเขาโตแล้วเขาอายุสามสิบแปดแล้ว

เขาเข้าใจว่าทุกคนเพื่อนหรือบางคนห่วงเขา

คือถ้าสุดท้ายแล้วชีวิตแต่งงานของเขามันต้องล้มเหลว
มันคือตัวเขาเองเป็นคนเลือกที่จะเป็นแบบนี้เอง
แม้กระทั่งพ่อกับแม่เขาเนี่ยยังไม่ได้ห้ามยังเข้าใจเขาเลย
แล้วคนเหล่านี้ที่ไปไปทำแบบนี้กับเขาเนี่ย
ที่ไปบอกว่าหวังดีหวังดีเนี่ยเพื่ออะไร
เมื่อเขาไม่ได้ต้องการไงคุณก็ต้องหยุดได้แล้วไง
แต่นี่คือคุณไม่หยุดคุณก็ยังไม่รู้อะไรอย่างนี้
นึกออกไหมคือจันมันก็พูดมีเหตุผลนะ
เขาบอกว่าโอเคสุดท้ายสมมุติว่าถ้าจันจะต้องแบบ

ก็โอเคแบบ แค่ support เขาก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ปล่อยเข้าไปอะเออแบบปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ยพอคุณจักรจันทร์ออกรายการเสร็จปุ๊บ

ไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากไปเตือนน้อง

สื่อแรกที่ได้ข่าวรู้ดีอยู่แก่ใจว่าใครส่งข่าว มีนักข่าวชื่อดัง
ท่านหนึ่งได้ข้อมูลภาพคลิปจากน้องคนนึงนะฮะแล้วยังไม่เคย
หยิบมาเล่นจนโดนช่องอื่นปาดหน้าไปก่อนอาบีบอกงี้ฝากถึง
ครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงของคนที่ซ่อนตัวอยู่หรือถูกสั่งให้ซ่อนตัวตนว่านึกถึงศิลธรรมเมตตาธรรมด้วยพวกคุณทำร้ายชีวิตคนหลายคนมากเกินไปฝากถึงนักข่าวชื่อดัง
ใครวะ ไม่รู้ นักข่าวชื่อดังคนนี้ที่เขาพูดมาเนี่ยเขาหมายถึง
เต๋าทีวีภู อ๋อ ที่น้องคนนั้นส่งข่าวส่งข้อมูลให้ทุกอย่างมา
ตั้งแต่เดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์หวังว่าให้คุณทำลายจักรจันทร์
คุณคงไม่ไปปล่อยให้คนนอกวงการเรามาให้ข้อมูลผิดหรอกใช้สื่อทำลายคนในวงการบันเทิงด้วยกัน
ออกมาเถอะค่ะหยิบสิ่งที่คุณมีออกมาสร้างบุญอารู้จากนักข่าวท่านนี้มาสิบปี
เชื่อมั่นแล้วก็รู้ดีว่านักข่าวคนนี้เป็นคนที่มีคุณธรรมศัตรูอาไม่ใช่จักรจันทร์
แต่คือคนที่จะเข้ามาทำร้ายจักรจันทร์นะฮะความจริงมันซ่อนไม่ได้ตลอดไป
ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรจะอดทนรอจนกว่าความจริงจะปรากฏ
หยุดการกระทำแบบนี้ผู้จัดการนางเอกจอจอเอาชื่อพี่ไปแอบอ้างว่ามีข้อมูลอดีต
เมียฝ่ายชายบอกตรงนี้ว่าไม่มีนะคะ
ไม่รู้ไม่เคยทราบอย่าให้พี่เจอจะเข้าไปถามด้วย

ทางคุณเต๋าก็ปฏิเสธมานะ

ถูกไหมคะ อ้าวแล้วยัง ก็ว่ามาแบบนี้
หมายถึงใครแล้วก็ถ้าเกิดรู้ว่าตัวว่านักข่าวคนนั้นเป็นใครก็พูดออกมาเลย
ก็นี่ไงประเด็นมันก็เลยเกิดนี่ไงแล้วก็ล่าสุดก็คือมันมีประเด็นที่ทางคุณนกอุศนี
ก็ได้มีการออก มาโพสต์อีกบอกว่า มีแชทการคุยกันระหว่างเอ่อทางตาลนะกับทางอีกคนหนึ่งอะ ที่โพสต์ แชทลับอ่า
ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการพูดคุยกันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนกับมีการลงบอกว่าเออก็ไม่ผิดไม่แปลกก็พูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือในเมื่อไม่มีตัวตนใช่ไหมกูก็จะพูดอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ผมบอกเลยว่า เท่าที่ผมฟังวันนี้เนี่ยจันไม่ได้พูดถึงนกอุศนีนะ

ไม่ได้พูดถึงเลยนะแต่ทำไมนกถึงมาลงผมก็ไม่เข้าใจ

ก็นี่ไงแล้วคุณไปไปอะไรกับเขาอะคืออันนี้ผมไม่ได้ว่านกนะผมก็จะอาจจะเป็นห่วง
ย้อนกลับไปถามจันกับพ่อแม่เขาก่อน ว่าเขาห่วงไหม อืม
เราเป็นแค่เพื่อนดูได้ห่างๆเตือนแล้วครั้งหนึ่งเขาไม่ฟังก็เรื่องของเขา
คุณก็ยังไม่ได้พิสูจน์ว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่จริง
แล้วคุณเอามาลงแล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วคุณเอามาทำแบบนี้คุณรู้ไหมคุณเท่ากับทำลายชีวิตของเพื่อนคุณเลยนะ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ผมไงผมก็ผมก็ไม่ผมไม่เห็นด้วย

ของการต้องพิสูจน์กันว่ามันคืออะไรอะไรคุณไปรู้ได้ไงว่าไอ้
คนที่ส่งทุกวันนี้ผมทำลายปลอมก็ทำได้ใครทำลายปลอมก็ทำได้
ถูกป่ะรถเมย์เยอะแยะมากมาย
แล้วนี่พี่จะมีโอกาสได้คุยกับอาบีไหมคะ
คุยเดี๋ยวผมก็คงคุยกับอาบีเรื่องนี้เหมือนกันคือ
คือบางเรื่องผมเข้าใจแต่บางเรื่องผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
เพราะเรื่องมันไปใหญ่ไปโตเชื่อผมเถอะปล่อยน้องเข้าไป
ให้เขาไม่ได้ไปแต่งงานเพราะว่าจันทร์อะครั้งนึงเนี่ย
ชีวิตเขาก็เคยประสบพบเจอเรื่องราวแบบนี้มาแล้ว
ถูกป่ะในอดีตมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเออแล้ววันนี้คุณจะมาทำลายชีวิตเขาอีกเหรอ
มันก็ต้องปล่อยเข้าไปอะสุดท้ายถ้าเกิดว่าสุดสุดท้ายแล้วเข้าไปไม่ถึงฝั่งอะ
คุณก็แค่โดดน้ำไปว่ายน้ำไปช่วยเขาเท่านั้นเอง
แต่ถ้าคุณรักเขาคุณต้องปล่อยให้เขาไปไง
แต่อันนี้มันไม่ใช่อะเออ อันนี้เผื่อบีฟังอยู่นะ
แป๊บนึงระอุทีเดียว
หนุ่มแต่งงานกับเขาด้วยหรือเปล่า ฮะ อุ้ย เดี๋ยวกลับมาครับ
โอเค โอ้นี่อ่านหนังสือคุณมดดำคุณทำอะไร ฉันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่
คือจริงๆจะบอกว่าโอ้เราก็ไม่ได้เห็น
เราไม่ได้หยิบหนังสือพิมพ์นี่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สิ่งที่คลาสสิกที่สุดคือการอ่านหนังสือพิมพ์อย่างนี้

อืม ตอนเวลาทำข่าวทำอะไรก็นั่งอ่านอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย

ตอนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นกระแสในหนังสือพิมพ์

รู้สึกตัวเองไม่ได้อ่านในหนังสือพิมพ์อย่างนี้นานมากแล้วว่ะ

มันคลาสสิกจริงตอนเราเราทำข่าวใส่ไข่ใหม่เรายังเปิดหนังสือพิมพ์อยู่เลย

เวลาอ่านหนังสือพิมพ์บางทีเราติ๊กได้

เนี่ยดูสิมีทุกเรื่องเอ้ยความจริงนี่

งานยักษ์ออกแจกหน้ากากอนามัยรูปคล้ายเกาะยักษ์

เพื่อเสริมเกราะสวมแกร่งให้กับประชาชนคนไทย
ไม่แต่ว่าพอเวลาเราอ่านเราก็จะอยากรู้ว่า
อะไรอะไรทำไมต้องเป็นยักษ์แล้วเกี่ยวอะไรกับยักษ์

ก็คือเป็นดีไซน์หน้ากากเดี๋ยวนะคะ

นี่ก็จะเป็นหน้ากากแบบหน้าตาแบบนี้ บางทีเราพูดแล้วนึกภาพไม่ออกนี่เราเปิดให้ดูแกะเลยนะคะ อยากเห็นเหมือนกัน เอาออกมาดูสิ อ่าแกะเลยนะทำไมต้องเป็นอย่างคือ ตอนนี้แต่ตอนนี้เอาจริงๆว่าเมจ๋ามันเป็นเรื่องที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์อยู่ตอนนี้ ใช่

รูปทรงคล้ายเกราะยักษ์
คุณดูสินะฮะตอนนี้กระแสแรงมากเลย

รูปคล้ายเกราะยักษ์หลายแห่งในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ต่างจังหวัดเพื่อเสริมเกราะสวมแกร่งให้กับประชาชนคนไทย
ก็เหมือนที่บอกว่ากำลังงงว่าทำไมถึงต้องเป็นยักษ์

ไม่รวมทั้งถึงตัวดีไซน์เองหรือแม้กระทั่งคนที่ไปแจกด้วยนะคะ
แต่ว่าเอาจริงนะแคมเปญนี้ก็ดี
เพราะว่าเหมาะกับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้

คือเพจดังหลายเพจเขาก็โพสต์เหมือนกันนะครับ

นี่นี่นี่นี่อีเจี๊ยบนะปากดีดีนะ ตบ ปาก นะฮะอีเจี๊ยบเพื่อนพี่อะ เพื่อนพี่อะ

แล้วก็ยังมีอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกนะครับ
มีฟอร์มหมาแก่พ่อบ้านใจกล้านะครับ

ฮะซึ่งหน้ากากนี้มันหายใจได้สบายด้วยนะเม สบายเมื่อกี้หนูลอง
ซึ่งแค่กล่องเอาแค่กล่องก่อนแค่กล่องก็เก๋แล้วมีหน้ากากอนามัย ดีไซน์ เหมือนเกราะยักษ์นะฮะ ต้องใส่อันนี้ขึ้นไปข้างหลังอืม
อ่าโอเคงั้นนี่ผมขอไปเลยนะ

ไปเลยนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก

ฉันต้องประชุมเธอไม่ต้องเรียกฉันกับเขา
ตามสบายเลยอยากจะแฉอะไรแฉไปเลย

ถ้าไม่มีคนอย่างเธอมันก็ไม่ช่วยอย่างนี้ทั้งวงการหรอก